ต้องบอกว่าคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
ดิฉันไม่ได้ร้องเพลงแต่ว่ากำลังจะเล่าถึงเรื่องราวของพี่อ้อยนภาพร

คือพี่อ้อยเนี่ยได้โพสต์เอาไว้บอกว่า
เกิดมาไม่เคยต้องแจ้งความเอาผิดใคร

เพราะปีนี้สิ่งที่ตั้งใจคือจะมีทริปต่างประเทศให้ครอบครัวสักครั้ง
ตัวกับน้องคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันที่คลื่นวิทยุตั้งแต่เดือนมกราคม
จนถึงวันที่บินก็ยังไม่มีตัว
พอตามก็มีข้ออ้างบ่ายเบียง
ในที่สุดคู่กรณีปิดโทรศัพท์หนีไปแล้วตามที่คาดไว้
พี่อ้อยบอกว่าน้องที่ออฟฟิศก็โดนกันไปเยอะ
ราคาตัวไม่ใช่ถูก
และยังฝากถึงคู่กรณีด้วยนะคะว่า
อย่าไปทำแบบนี้กับใครเลย
เงินที่โกงไปเป็นเงินคนอื่นเขา

เพื่อซื้อความสุขให้ตัวเองปีละไม่กี่ครั้ง
เขาจะดำเนินชีวิตกันต่อยังไง

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อสอบถาม
ผู้จัดการส่วนตัวของดีเจพี่อ้อยนะคะ

คู่กรณียอมจ่ายเงินให้ในส่วนของดีเจพี่อ้อยเท่านั้นนะ
แต่กับตัวให้ครอบครัวไม่คืนเงิน
และหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ
ดีเจพี่อ้อยต้องเสียเงินเพิ่มเองเกือบสองแสนบาทให้กับคุณพ่อคุณแม่
และทราบว่ามีผู้เสียหายอีกนับสิบราย
โดยชายคนดังกล่าวทำงานอยู่ในวงการบันเทิงด้วยนะจ๊ะ

นั่นน่ะสิพี่อ้อยก็เลยต้องรีบมาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เพื่อป้องกันไม่ให้ไปหลอกใครอีก
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีอุทาหรณ์ช่วงนี้เนี่ย
หลายคนก็เตรียมที่จะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวโดยการซื้อทัวร์นี่แหละ
แต่ก็ต้องระมัดระวังเช็คข้อมูลกันให้ดี
อันนี้ขนาดคนใกล้ตัวยังโดนหลอกเลยคุณผู้ชมค่ะ นะคะ

ยังมาหลอกเราได้นะคะ เจ็บใจนะเนี่ย
ขอให้ตามเงินคืนได้ครบทั้งหมดแล้วกันนะคะพี่อ้อยค่ะ